เขามีประกาศยกเลิกสองโรคต้องห้ามในการรับราชการ
คือโรคจิตกับโรคอารมณ์ผิดปกติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายความ ว่าไงนะ แปลว่ายกเลิกให้ ฉันเป็นทั้งคู่เลย พี่วอน
ประจำเอ่อจากรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ

ซึ่งตามที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเสนอแนะมา
เกี่ยวกับร่างกฎกพถึงการกำหนดโรค
อันเป็นลักษณะต้องห้ามในการเข้ารับราชการ
โดยมันมีโรคจิตกับโรคอารมณ์ผิดปกติ
ที่ปรากฏอาการเด่นชัดรุนแรงหรือเรื้อรัง
และเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ไว้เป็นการเฉพาะ

เขาบอกว่าเพื่อเป็นการกำหนดโรคอันมีลักษณะต้องห้าม
ในการเข้ารับราชการให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน
และหลักการไม่เลือกปฏิบัติตามรัฐธรรมนูล
สาระสำคัญเป็นการปรับปรุงแก้ไขร่างกฎกพฉบับเดิม
โดยยกเลิกข้อความ
การกำหนดให้โรคจิตหรือโรคอารมณ์ผิดปกติเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ออก
เท่ากับว่า คนที่มีทั้งสองโรคนี้ สามารถรับราชการได้ เป็น สามารถ
แต่ทีนี้ก็ต้องไปดูก่อนว่าไอ้คำว่าโรคจิตหรือว่าโรคอารมณ์ผิดปกติในที่นี้

คือต้องดูในในคำจำกัดความว่าหมายถึงแบบไหนอาการยังไงบ้างคือคำว่าโรค
คือถ้าฟังคำว่าโรคจิตมันจะฟังดูแรง
มากกว่าซึ่งก็ต้องดูแบบระดับ

บุคคลก็จะมีหนึ่งโรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอาการที่แบบเห็นชัดเจน

คือโรคติดยาเสพติดให้โทษ

และ สี่ โรคติดต่อร้ายแรงหรือว่าโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดหรือรุนแรง
อันเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่
พอเขาใช้คำว่าโรคเรื้อรังมันก็กว้างอยู่เหมือนกัน
ก็อาจจะหมายรวมอย่างอื่นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็เลยอาจจะมีการตัดสองโรคนั้นคือโรคจิตกับโรคอารมณ์ผิดปกติออก
แล้วก็มีการกำหนดวิธีการตรวจโรคติดต่อร้ายแรงหรือว่าโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดรุนแรง
และเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์
แล้วก็วิธีการที่คณะกรรมการแพทย์ของกพกำหนดเอาไว้
ร่างนี้จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด หกสิบ วัน
นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ
ก็เดี๋ยวรอราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมา
ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วมั้ง
เพราะว่าตอนนี้มันก็มีโรคอะไรใหม่เยอะขึ้นมาเหมือนกันเนาะ นะ ใช่ค่ะ

สดใหม่ ให้เยอะ